จะให้ดูเหตุการณ์นี้ก่อนมันเป็นเหตุการณ์รันทศที่เกิดขึ้น

คือจะให้ดูไฟที่มันลุกไหม้

มันมีเรื่องมากกว่านั้นไปอีก
รู้แล้วก็รู้สึกว่ารันทศจริงเพราะว่าเหตุการณ์นี้ค่ะ
จริงที่บ้านเขาตั้งศพของคุณตาวัยเก้าสิบสองปี
เขาจัดงานที่บ้านก็มีพิธีสวดที่บ้านนี่แหละ
งานสวดพระอภิษฐรรมศพของคุณตาลีมาชัยภูมิ
อายุเก้าสิบสองอยู่ที่อำเภอลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานี
แต่ปรากฏว่าไฟน่ะมันลุกไหม้บ้านแล้วลามเร็วมากดูสิ
ไฟที่มันลามอะนะมันลามมาถึงตรงนี้ค่ะ
นี่คือโรงเย็นโรงศพของคุณตา

ดอมภาพมุมนี้ ใครมาเห็นอะ
ก็คิดว่านี่คืองานชาปนกิจใช่ไหมตอนจุดไฟเผาร่างคุณตาใช่ไหม
ปกติชาปนกิจคือต้องขึ้นเมนนะ

เนี่ยค่ะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
กู้ภัยอุทัยธานีแล้วก็เอารถน้ำของอบตเนี่ยไปค่ะ
ใช้เวลาสองชั่วโมงกว่ากว่าจะไฟดับได้นะ

ทุกอย่างมันไหม้กลายเป็นจุนไปหมดเลยค่ะ
รวมถึงโรงศพของคุณตาด้วย

แล้วทำเป็นที่พักชั่วคราวเพราะดูสิแต่ละห้องของคุณตา

นี่ต้องมากางเต็นต์อย่างที่คุณผู้ชมเห็นน่ะนะคะ
ไปคุยกับญาติของคุณตา
คือคุณป้าสูบันค่ะ

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนประมาณสักเที่ยงคืน
ก็เข้าสู่วันที่หนึ่งที่ผ่านมานี่แหละค่ะ
ตอนนั้นญาติญาติเขาก็นั่งคุยกันอยู่

เอาก็กลับมานั่งล้อมวงก็คุยกันต่อค่ะ
แป๊บหนึ่งมีคนเห็นเป็นเปลวไฟลุกขึ้นตรงทางเข้าบ้าน
ทีนี้พอมันลุกขึ้นแล้วเนี่ยหลังจากนั้นมันโหมไหม้แบบเร็วมากคุณผู้ชม
ญาติญาติเนี่ยนะคะตกใจทำอะไรไม่ถูก
แจ้งเจ้าหน้าที่เอาเจ้าหน้าที่รถน้ำมาดับไฟแบบนี้

รวมถึงโลงของคุณตาด้วย
ญาติญาติก็ต้องไปนิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีที่บ้านค่ะ
เพราะว่าร่างของคุณตาถูกไฟไหม้ถูกเผาไปหมดแล้วนะคะ

ลุงหม่ำอยู่ใกล้กับจุดที่ไฟลุกไหม้ก็เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นน่ะนะ
จู่ไฟมันก็ลุกพลึบขึ้นมาลุงก็ตกใจ
ลุงอะรีบอุ้มร่างของคุณยายภรรยาคุณตาเนี่ยนะ
คืออุ้มคุณยายหนีออกไปก่อนเลยเพราะว่ากลัวไง
เดี๋ยวจะเกิดอะไรขึ้นเกิดหนีไม่ทัน

แต่ทีนี้ฟังมาถึงตรงนี้แล้วทุกคนอยากรู้สาเหตุมันมาจากอะไรกันแน่

แล้วเดี๋ยวไปตรวจสอบอยากรู้เหมือนกันว่ามันมาจากอะไรนะคะ
ครับ โอ้ยังไงก็แถวนั้นช่วยเหลือหน่อยนะ
โอ้โหบ้านนี้เขาใจเนี่ยเสียตั้งแต่มีคนเสียชีวิตในบ้านแล้ว